ต้องบอกว่ายุคนี้ใครอยากสวยอยากเด่นนี่ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะเพราะว่าเรื่องศัยกรรมมันเป็นเรื่องปกติ
สมัยนี้นะคะคนในวงการบันเทิงรุ่นใหญ่เนี่ยเขาไปทำศัลยกรรมกันเยอะมาก

แล้วก็ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองแบบหมดเปลือกเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้มีใครกันบ้างวันนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูเลยค่ะคุณผู้ชม
คนแรกประเดิมเลยค่ะดิฉันเพิ่งไปสัมภาษณ์มา
นี่คือหน้าก่อนหน้านี้แม่บานเย็นรากแก่นค่ะ
ราชินีหมอลำของเรานะคะวัยเจ็ดสิบปี
จัดเต็มครบทุกรูปแบบค่ะด้วยการยกหน้าใหม่ทั้งหมด
เพื่อเติมความมั่นใจอันนี้คือหน้าก่อนทำนะคะ
เติมความมั่นใจยังไงก็คือดึงขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
แก้มที่ย้อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือตึงขึ้นมาทันทีค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแม่บานเย็นก็บอกว่าเนี่ยแม่ไม่กล้ายิ้มเลยกลัวว่าจะเห็นรอยยับรอยย่น
แต่หลังจากที่ไปยกเครื่องหน้ามาใหม่หมดปุ๊บนะคะบอกเลยมั่นใจหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ค่ะ
กลับมาสวยเชงกระเดะนะคะในวัยเจ็ดสิบกว่าย้อนกลับไปเป็นสิบเจ็ดอีกครั้งเลยล่ะค่ะ
หน้าใหม่ค่ะ มั่นใจที่สุด แม่คุณแม่คิดว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์อีหลีค่ะ
ดีใจไปไซส์ก็มั่นใจไปไหนก็ยิ้มอยู่คนเดียวมองกระจกก็ยิ้มให้ตัวเองค่ะ
อยากให้พี่ทำนะคะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
จริงค่ะทุกคนด้วยนะคะอย่าหยุดสวยค่ะ
แม่นแล้วจ้าอีกหนึ่งตัวแม่เรื่องศัลยกรรมค่ะต้องคนนี้เลยพี่ส้มเช้งสามช่าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ชอบศัลยกรรมแค่ไหนนะเหรอ ดูหลักฐานบนใบหน้าสิคะคุณผู้ชมค่ะ
เติมเข้าไปใหม่แล้วก็เอาของเก่าออกมา
เรียกว่าต้องอัปเดตความสวยทุกไตรมาสเลย
ถึงขั้นทำทัวร์ศัลยกรรมเกาหลีแล้วด้วยนะ
แล้วก็เอาตัวเองนั่นแหละเป็นเครื่องรับประกันเลย
ว่าทำออกมาแล้วสวยเช้งแน่นอน

เขาก็มีความเชื่อเรื่องโงเห้งอยู่เหมือนกันนะ
ว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีแล้วเนี่ย

บอกเลยว่ามีแต่คำว่าปังปัง
เพราะก่อนทำเนี่ยฉันก็ดูหมอดูมาก่อนจ้ะ

ทำแล้วเด็กลงทำแล้วโงเห้งดี

เงินทองคือโงเห้งจะเปิดก็คือหนึ่งหน้าผากสองขมับ

จมูกต้องอวบอิ่มมีโหนกแก้มแบบนี้ค่ะ
เฮงสำคัญนะ

สัดส่วนต้องดีเนาะ จริงต้องได้ สาวผ่านไป
ดิฉันขอส่งประกวดหนุ่มคนนี้ละกันพี่โดโดยุทธพิชัยค่ะพระเอกสุดหล่อของเรา
เวลาผ่านไปปีนี้ห้าสิบสี่แล้วนะคะพี่โด่บอกได้เวลาแล้ว
ยกเครื่องหน้าใหม่เลยทำทีนึงก็ชุดใหญ่ไปเลยค่ะ
กระชากวัยนะฮะควักเงินมาเจ็ดหลักเลย
ดึงหน้าดึงขมับม้วนพับเก็บไว้ที่หลังหูเออยังไม่หมดยังไม่หมด
แก้ไขมันตาบนด้วยแล้วก็สร้างชั้นตาใหม่ขึ้นมา
ยังไม่หมดอีกค่ะขอเคลียร์ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไปด้วยเลย
ผลลัพธ์ที่ได้มาเป็นยังไงล่ะจ๊ะพี่จ๋าดูเลยค่ะนี่นะคะ

เดี๋ยวให้เวลามันเข้าที่กว่านี้มันจะหล่อกว่านี้อีกนะ
โด่บอกว่าขอแวะมาให้ไทยรัฐทีวีดูหน้าหล่อกันก่อนเลยละกัน
ที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ในวัยเลขห้าแบบนี้
บอกว่าอยากจะเป็นโดโดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ
คิดว่าพอใจเพราะว่ามันย้อนเรากลับไป
หล่อไม่หล่อไม่รู้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่แฟนและท่านผู้ชม
ที่เป็นคนพิจารณาแต่เราย้อนวัยแน่นอน
ดูไปเลยว่าเราจะฝืนสังขารได้นานแค่ไหน
เมื่อใดที่เราดูดีความมั่นใจและความรู้สึกที่

นี่นะคุณผู้ชมนี่ห้าสิบสี่นะพี่โด่
แล้วเพิ่งทำเสร็จมาหมาดใหม่นะ
เดี๋ยวรอระยะเวลาเข้าที่เข้าทางแล้ว
โอ้โหยกนิ้วให้แน่นอนตอนนี้ก็หล่อมากแล้วนะ
คุณผู้ชมค่ะพี่โดบอกไปว่าเอาให้มันสุดไปเลยนะจ๊ะ
เรื่องความสวยความงามคุณผู้ชม